นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวง
หลายคนก็ยกย่องรวมถึงทางด้านอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติวัดร่องขุน
ก็บอกนะบอกว่าตั้งใจเลยจะสร้างอนุสวรี
เพื่อสะดุดีวีรบุรุษอย่างจ๋าแซม
เป็นวีรกรรมที่กล้าหาแล้วก็บอกว่าอยากจะเขียนรูป

แต่ทั้งหมดจะใช้งบประมาณส่วนตัวนะ
ซึ่งก็จะขออนุญาตทางกรมอุทยานก่อน
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย
บอกว่ามีการนำศิลปินชาวเชียงรายประมาณ สามร้อย คน
เตรียมที่จะจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
นักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการหรือว่าหน่วยซิล
ที่เสียชีวิตขณะที่ดำน้ำไปวางขวดอากาศในถ้ำหลวง
โดยอาจารย์เฉลิมชัยก็บอกว่าจ๋าแซมถือว่าเป็นผู้เสียสละ
แล้วก็ในฐานะที่เป็นชาวเชียงรายอยากจะสร้างให้เป็นอนุสร
ผู้เสียสละที่บริเวณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็จะมีประวัติของจ่าแซม
ส่วนอนุสวรีจะมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของคนจริง
นอกจากนี้อาจารย์เฉลิมชัยบอกด้วยนะคะว่าจะวาดรูปคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ไม่ว่าจะเป็นน้องทีมหมูป่าคาเดมี่โค้ชเจ้าหน้าที่ไทย
จิตอาสาของไทยแล้วก็ต่างชาติที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจนี้
จนประสบผลสำเร็จแล้วก็ภาพวาดที่จะวาดเนี่ยนะคะ
มีความกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสาม เมตร จะกลายเป็นภาพที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ฟังอาจารย์เฉลิมชัยหน่อยค่ะ และผม ผมอยากทำนะครับ
สุดยอดมากๆนะครับจ่าแซมจ่าสมานเป็นคนที่เสียสละ
เราอยากให้ให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเสียสละเพื่อผู้อื่นนะ
ขนาดนี้นะครับดังนั้น อยู่ในพื้นที่จังหวัดของผมด้วย
นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากทำอนุสาวรีย์ให้กับแซม
โดยรวมกับศิลปินเชียงรายของผมทั้งหมด
นะครับ อันดับหนึ่งผมอยากจะเขียนรูปนะครับ ภายในเวลาไม่กี่วันเนี้ยข้างหน้าเนี้ยนะครับ
เราจะเขียนรูปทั้งหมดหน้ากว้างสามเมตรยาวสิบสามเมตรเท่ากับเด็กสิบสามคนนะครับ
แล้วเขียนเรื่อง ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับถ้ำหลวงนะเกี่ยวกับคนทั้งฝรั่งต่างชาตินะนานาชาติที่เข้ามาช่วยกัน
อาจารย์เฉลิมชัยบอกด้วยนะคะบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง งบประมาณเนี่ยครับ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนทำบุญเอาหน้ายังไงก็ตามจะร่วมกับลูกศิษย์ช่วยกันทำ
เรื่องสำคัญคือเรื่องการกำหนดจุดที่จะสร้างก่อน ก็น่าจะเป็นบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
หรือจะเป็นจุดไหนก็ตามเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าจะต้องมีการทำเรื่อง
ขออนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก่อน
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าการสร้างอนุสรสถานนี้จะมีความสวยงาม
จะทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งศึกษาเพื่อเป็นประวัติศาสตร์
จารึกเหตุการณ์นี้ให้ยาวนานตลอดไปนะคะ